ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ต้องสูญเสียเยาวชนอีกแล้ว

คือเรื่องของคู่อริกันมีเรื่องบาดม้างกัน

หัวฟาดพื้นเสียชีวิตแล้วนะคะ
ต้องดูภาพตั้งแต่ตอนแรกฮะเนี่ยฮะถึงจะเห็นว่าเขามา ไล่มาอย่างนี้ฮะ ขี่ไล่กันมา
แล้วถึงเบียดแล้วก็ล้มไปคันหนึ่ง ค่ะ
ไอ้คันที่เบียดเขานี่ก็ล้มเหมือนกันนะ ล้มเหมือนกันที่เราเห็นมุมจอค่ะ
แต่คันนั้นเขาล้มแล้วเขานิ่งไปเลยเพราะหัวเขาฟาดพื้น
สักพักนึงค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นมอเตอร์ไซค์ของคู่อริเนี่ยขี่วนกลับมา
แล้วก็เนี่ยค่ะวิ่งมาเหมือนไม่หนำใจค่ะ
ไปกระทืบไปเตะซ้ำที่ร่างที่แน่นิ่งไปแล้วเนี่ยหลายครั้งก่อนที่จะขี่หนีไป
คือไอ้คันที่วนกลับมาเนี่ยแล้วก็มาทำร้ายเขาก่อนที่จะซ้อนท้ายกันแล้วพากันหนีไปเนี่ย
คันนี้คือคันที่ตีคู่มาด้วยอีกคันนึงนะ ใช่ค่ะไม่ใช่คันที่ถีบจนรถเขาล้ม
คันนี้มันไม่ล้ม แต่แทนที่มันเห็นว่าฝ่ายที่ไล่บี้เข้ามาแล้วก็เบียดจนเขาล้มเนี่ย อ่า
คือถ้าไม่ช่วยเขาแค้นเขาโกรธเข้ามาเนี่ย คุณก็ไปก็หนีไปก็ได้
แต่นี่ย้อนกลับมากระทืบ ย้อนกลับมากระทืบร่างที่แน่นิ่งของเขาแล้วอะค่ะ
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจสพปากเกร็ดก็รีบลงพื้นที่ตรวจสอบ
เป็นถนนศรีสมานเชิงสะพานข้ามแยกสวนสมเด็จที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ดค่ะ
ทะเบียนสามกไก่ทพห้าศูนย์ห้าเจ็ดกรุงเทพ
ล้มคว่ำมีมีดดาบหัวตัดหล่นอยู่ใต้รถหนึ่งเล่ม
ใกล้กันพบร่างของนายสิงหามีประเสริฐหรือว่าเวฟอายุสิบห้าปี
นอนเสียชีวิตสภาพกระโหลกศีรษะแตก เสียชีวิตอยู่บนฟุตปาด
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคนคือนายพงพัฒน์อายุสิบห้าปีเหมือนกัน
กู้ภัยก็ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลชนรับประทานนะคะ
ซึ่งบริเวณโดยรอบเนี่ยมีเศษแก้วมีกองเลือดแล้วก็มีรอยขูดอยู่บนขอบฟุตปาดด้วย
พงพัฒน์ผู้เจ็บเขามาคันเดียวกับสิงหาผู้ตาย
มาด้วยกันค่ะเป็นเพื่อนกัน สอบถามเขาก็บอกว่ากลุ่มของเขากับกลุ่มผู้ตายเนี่ย เอ่อ ครับ
มีปัญหากับวัยรุ่นในพื้นที่มาก่อน จนกระทั่งตีสามครึ่ง นายสิงหาหรือในเวฟ
ขี่มอเตอร์ไซค์มากับนายพงพัฒน์ มุ่งหน้าไปแยกสวนสมเด็จ
แล้วไปเจอกับกลุ่มอริที่เคยมีเรื่องกันก็เริ่มมีปากเสียงกันนะคะ

กลุ่มคู่อริมีอาวุธมีดด้วย
สองคนเห็นท่าไม่ดีก็เลยขี่หนี
แต่คู่อริก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาสองคัน

หนีตายย้อนสอนไปจนถึงโค้งหน้าโรงเรียน
นวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรีตรงจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
เป็นจังหวะที่รถของคู่อริขี่เบียดเข้ามา
แล้วก็ถีบรถของนายเวฟจนเสียหลักล้ม

ร่างของเขาเนี่ยกระเด็นหัวกระแทกพื้น

สมองกระจายเลยนะคะเสียชีวิตทันที
ส่วนนายพงพัฒน์ที่ซ้อนท้ายมาเจ็บสาหัสค่ะ

ทีนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามภาพกล้องวงจรปิด
คู่อริขี่ย้อนกลับมาแล้วก็วิ่งมาดูที่ศพ
แล้วก็เตะซ้ำกระทืบซ้ำก่อนจะหนีไป

บอกว่าก็ยอมรับแหละว่าน้องค่อนข้างเกเร
ชอบมีปัญหาทะเลาวิวาสกับวัยรุ่นในพื้นที่ปากเกร็ด

เคยถูกไล่ฟันมาครั้งหนึ่งแล้วแต่ก็รอดตายมาได้

เพื่อนของน้องมาเรียกที่บ้านตอนตี๓

ผ่านไปแค่ชั่วโมงเดียวเองตีสี่
เพื่อนอีกคนนึงกลับมาแต่มาบอกว่าน้องตายแล้ว
ตอนนั้นตกใจมากเพราะว่าสามเดือนก่อน

แล้วพอมาวันนี้ต้องมาเสียน้องไปอีกคน

เธอบอกเธอฝันไม่ค่อยดีมีเสียงคนเรียกปลุกให้ตื่น
เธอก็เลยตื่นมาโพสต์เฟซบุ๊คว่า
ขอให้บุญที่เคยสร้างช่วยคุ้มครองภัย
ตอนนั้นไม่ได้เอกใจเลยว่ามันจะเป็น
เป็นลางเป็นลางสังหรณ์เป็นลางบอกเหตุร้าย

บอกว่าขอให้ปกปักรักษาให้แคล้วคลาด
ปลอดภัยจากภัยทั้งปวงด้วยเถอะ
ค่ะเธอฝันไม่ดีก็เลยตื่นขึ้นมาโพสต์เฟซบุ๊คแบบเนี้ย

เชื่อว่าเสียงที่เรียกน่าจะเป็นเสียงแม่นั่นแหละ

บอกว่าถ้าเอกใจสักนิดเธอคงยื้อน้องไว้

น้องก็คงจะไม่จบชีวิตแบบนี้
คือน้องจะมีเรื่องอยู่แล้วค่ะ

คือจะมีเรื่องตามภาษาเด็กคือ

คือจะมีเรื่องเสร็จแล้วคุณจะมาบอกเราว่ามีเรื่องมาอะไรอย่างนี้
เคยทะเลาะในโรงเรียนฟันกัน

เพราะว่ามีโทรศัพท์อยู่ข้างฟันขามา

ตอนตีสามกว่ายังไม่ตีสี่เลย
แล้วยายบอกว่าออกไปพักเดียวเอง
ประมาณตีสี่ครึ่งมีคนโทรมาบอก

เข้ามาเรียกว่าน้องเสียแล้วนะ
มาบอกอย่างนี้มาบอกเราอย่างนี้มี
มีตอนช่วงตีสองครึ่งมีคนมาเรียก
คือตอนนั้นคือไม่ได้คิดอะไรช่วงนั้น
คือแล้วก็ฝันไม่ดีฝันว่าเหมือนตัวเองหายใจไม่ออกอะไรอย่างนี้
แล้วก็ฝันมีคนมาเรียกไม่รู้ว่าแม่หรือใครมาเรียก
คือพ่อก็บอกว่าช่วงนั้นก็มีกลิ่นทูบเฉยเลย
กลิ่นทูบมาอะไรมาคือเหมือนเขามาบอกอะแม่
นี่ถ้าเป็นไปได้คือช่วงจังหวะนั้นถ้าเราแบบคิดทันอะ
ใช่ใช่ล้างเพราะว่าทุกทีจะไม่ให้น้องไปทะเลถลายอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ที่เราฟังเนี่ยนี่คือเรื่องของเด็กอายุสิบห้านะฮะ

ย่าของน้องสิงหาที่เสียชีวิตนะครับ
คุณย่าบอกว่าเลี้ยงน้องเวฟมาตั้งแต่เล็กก็อยู่ที่บ้านที่ราชบุรี
เวฟเป็นเด็กดื้อเงียบแต่ก็ไม่เคยมีเรื่องกับใคร

เวฟก็มาอยู่กับแม่แล้วก็พี่สาวนะฮะ
หลังจากแม่เสียชีวิต พบว่าหลานก็ไปมีปัญหาต่อยตีกับวัยรุ่นหลายกลุ่ม
หลานติดเพื่อน จนต้องรับกลับไปอยู่กับย่าที่ราชบุรี
ธันวาคมที่ผ่านมาหลานชายบอกว่า คิดถึง พี่สาว ขอมาหาที่ปากเกร็ด
แล้วเดี๋ยวจะกลับรัชบุรีสองมกราคม
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตซะก่อนนะฮะ
ไม่ได้กลับบ้านไปอยู่กับญาติที่ราชบุรี

อยากให้ตำรวจตามจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
แล้วก็จะนำศพของหลานกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดที่อำเภอโพธารามที่จังหวัดราชบุรี
ก็อยู่ด้วยกันมาสักสองสองสามปี
เขาก็กลับมาอยู่กับแม่เขามาเรียนอยู่ที่นี่
แล้วช่วงหลังนี้เขาไปอยู่ได้สองหรือสามเดือนเอง

คิดถึงพี่สาวพี่ชายเขา
เขาก็เลยขอย่าขอมา

ว่างี้หลานจะกินอะไรก็ย่าจะทำให้กิน
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกพงจักรปรีชาการุณพงศ์

บอกว่าล่าสุดจับตัวคนร้ายได้คนหนึ่งแล้วนะคะ
เป็นคนที่ใส่เสื้อสีขาวในคลิป
เพราะว่าเป็นคนแรกที่ขี่คู่กันมาแล้วถีบรถเขาล้ม

เดี๋ยวลองดูคลิปอีกทีหนึ่งนะฮะ
คนที่กระแทกกล้องไว้ปึ้งใช่ไหม

ที่ตีคู่เบียดจนเขา คันนี้เนี่ยคันนี้

ที่ล้มหน้ากล้องเนี่ยคนนี้จับได้แล้วค่ะ

ส่วนอีกสองคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาและที่กลับมาทำร้ายมากระทืบร่างของผู้ตายเนี่ย
ตำรวจรู้ตัวแล้วว่าเป็นใคร

ไอ้คนนี้แล้วก็อีกคนนึงที่ขี่จักรยานยนต์มา
ใช่ตำรวจบอกอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงเจอกันแน่นอน

ก็ดูแล้วกันฮะขนาดกลุ่มเดียวกันมันยังทิ้งกันเองอะ ค่ะ
เขาบอกว่าสองกลุ่มนี้ก็น่าจะมีปัญหากันมาก่อน

เหมือนเป็นการตีฝากฝากต่อกันมา
ถ้าเจอที่ไหนฝากด้วยนะแบบนี้
มันโหดร้ายเกินไปไหมล่ะใช่ไหม